กับการรีเมคละครเรื่องดังค่ะ
กับเรื่องเมียหลวง สองพันยี่สิบเอ็ด
ฮือฮามากคุณตั๊กบงกฎค่ะ
กลับมารับบทนะคะละครค่ะ
คือละครเรื่องเมียหลวงเนี่ยนะ

ทั้งหมดทั้งมวลล่าสุดเนี่ยเป็นครั้งที่ห้าแล้ว
ถ้าเราจำได้เวอร์ชันดรวิการดาคือพี่ป๊อกเปียธิดา
ตอนจบไม่มีรถวิ่งเลยจ้ะไปดูละครก่อน
บอกเลยการกลับมานะคะละครสุดแซ่บในรอบหลายปี
ต้องบอกว่าคุณตั๊กเนี่ยตื่นเต้นมากเลยนะและที่สำคัญเลยไหม
เธอก็แอบกดดันเหมือนกันนะพี่แจ๊คแต่บอก
เลยงานนี้แม่นั้นตั้งใจสุดตัว
ทุ่มสุดแรงไม่ให้ละครไม่ให้แฟนละ
ครผิดหวังแน่นอนค่ะ ถึงเวลาค่ะถึงเวลาที่ที่ตั๊กอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอะคือพอเราได้มี ละครเล่นนะคะก็เหมือนกับเป็นการเป็นแรงบันดาลใจทำให้เราได้กลับมาดูแลตัวเองอีกรอบหนึ่งด้วยจริงๆต้องพึ่งพุ่มกับกับ
ทางทีมค่ะ เพราะว่าก็คือเราก็ตักตักเชื่อในทีมนะคะ ตักได้เห็น ผลงานของพี่เขาแล้วก็ได้ได้รู้จากผลงาน ของพี่ชอตมามามามาหลายเรื่องอะค่ะ รอดูเลย แล้วก็เดี๋ยว

และแฟนฝากเป็นห่วงด้วยแล้วกันนะคะกลับมารับละคร

ติดลูกชายมากเลยนะ น้องข้าวหอมเออจะมีเวลาอยู่ด้วยน้องข้าวหอม

บอกเลยว่าโอ้ยหายห่วงค่ะเพราะ

เทอมพอดีเลยเออเห็นว่าเมื่อวานนี้ไปโรงเรียน
วันแรกโอ้ย happy ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ เปิดเทอมวันแรกลูกก็อยากไปโรงเรียนมากเลยอยากไปเจอเพื่อน ก็บอกเขาว่าให้ล้างมือบ่อยๆแล้วก็ให้ใส่แมส
แล้วก็ให้เว้นระยะห่างกับเพื่อนๆ เด็กสมัยนี้เขาเขาค่อนข้างเข้าใจนะคะ โอ้โหคุณนี่แค่ยังไม่เห็นในละครแค่เห็นสัมภาษณ์นะ
สวยแบบผิวดีออร่า

เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะพี่แจ๊คจ๋ามีใครเป็นพระเอกนะ